มีการส่งไม้ต่อระหว่างอดีต
ผู้บัญชาการทหารบกคนเก่านั่นคือ
ส่งไม้ต่อไปอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่เข้ามารับตำแหน่งในช่วงนั้น
พลเอกประยุทธ์ได้มีการใช้หลัก
เรื่องของการเข้าถึงแล้วก็พัฒนา
มาใช้ในการแก้ปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการส่งมอบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ส่งต่อให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ไม่ได้เป็นเพียงการส่งมอบภารกิจ
ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
แต่ยังเป็นการส่งต่อภารกิจดับไฟใต้

ได้วางรากฐานการแก้ปัญหามาแล้วด้วย
คลี่คลายสถานการณ์สู่การแยกปลาออกจากน้ำ
และควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในพื้นที่จำกัด

เป็นช่วงที่เจ็ดที่สถานการณ์ทุกอย่าง
สุกงอมและเด่นชัดในแต่ละฝ่าย
พลเอกประยุทธ์เริ่มค้นสานต่องานดับไฟใต้

แก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม
โดยมีเป้าหมายเพื่อยุติสถานการณ์ลงให้ได้
เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงรอยต่อของระยะที่หนึ่ง
ก้าวสู่ระยะที่สองของการแก้ไขปัญหาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอดี
ระยะแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน
เป็นช่วงของการยุติสภาพปัญหา
ซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่ที่รุนแรงและสับสน
รวมถึงความไม่เข้าใจมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ภายหลังจากเหตุการณ์ปล้นปืนของกองพันพัฒนาที่สี่
ในรูปแบบของเหตุร้ายรายวัน
มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงทางด้านประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ และศาสนา
รวมทั้งมีการสร้างข่าวลือเพื่อโจมตีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เพื่อให้เกิดความหวาดระแวงและเกลียดชัง
นำไปสู่การชุมนุมประท้วงเพื่อขับไล่เจ้าหน้าที่
ส่วนการแก้ไขปัญหาในระยะที่สอง
เป็นการปฏิบัติเชิงรุกควบคู่กับการพัฒนา
การกำหนดยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมในช่วงเวลานั้น
จึงตั้งเป้าหมายไปที่การยุติการก่อเหตุ
และให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
ทั้งการลดเหตุรุนแรง ทั้งปริมาณ และความสูญเสีย
ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

ไม่ว่าจะในเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน

ได้ขอร้องไปผ่านทางประชาชนทุกคนที่มีส่วนร่วมไป
ว่าช่วยกันไปบอกกล่าวกันให้ให้ชัดเจนขึ้นว่า

มันมีแต่เสียหายด้วยกันทุกฝ่ายไม่
และท้ายที่สุดคนที่เสียหายคือประเทศชาติ
แล้วผู้ที่ก่อเหตุต่างๆนั้นเขาจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย

ให้เขาสามารถทำอย่างนี้ได้ตลอดไป

การแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยยึดหลักการเมืองนำการทหาร
เน้นการทำงานของสองยุทธศาสตร์

ให้มีการบูรณาการแผนปฏิบัติงานร่วมกัน
เพื่อให้สามารถสนับสนุนการปฏิบัติงานซึ่งกันและกันได้

จุดหมายปลายทางก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถนนสายดอนยาง ยะลาเนี่ย ยังไม่เสร็จ

เราก็เอาฐานช่างเข้ามาแล้วก็สร้าง
ทุกวันนี้ การพัฒนาเรื่องเส้นทางการ เดินทางของพี่น้องประชาชน

นาที่เคยทิ้งล้างก็กลับฟื้นคืนกลับมา
พืชผลทางการเกษตรหรือระบบชลประทาน
ก็ได้รับการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นี่คืองานการเมืองที่ที่มีผลสำลิด
และทำให้พี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจ

งานการทหารก็คือ ไอ้ที่เกิดไปแล้ว ตามจับให้ได้
ไอ้ที่ยังไม่เกิดป้องกันไม่ให้เกิด
ไอ้ที่ซุกซ่อนกำลังอยู่บนยอดเขาบนเทือกเขา
ให้ตามไปค้นหาทำลายให้หมด
เมื่อวางการเมืองนำการทหารไว้เป็นรากฐานความสำเร็จ
เป้าหมายต่อไปคือการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ที่เป็นภัยแทรกซ้อนที่สร้างปัญหาในพื้นที่อย่างหนัก
พร้อมขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่อย่างต่อเนื่อง